เมื่อเช้านี้ฮือฮากันมาก โอ้โห มากค่ะตั้งแต่เช้า คุณด้วยเหรอ
ผมเป็นความฝันของผมอย่างหนึ่ง เลย ที่เด็กๆอยากใส่มง อยากเดิน อยากประกวดเหรอคะพี่ ว้าย ที่จะไปประกวด
พี่เริ่มค้นพบตัวของพี่เองแล้วใช่ไหมคะ
การประกวดหยุดโลกมากเลยนะเมื่อเช้า โอ้โหแน่นอน
แม้กระทั่งพี่ทีมช่างไฟทีมกองถ่ายตากล้องที่กองละครยังดูเลย
โมงถึงสิบโมงเช้าเมื่อเช้านี้นะเป็นปรากฏการณ์
ผู้กำกับไม่มากำกับจ้องหน้าจออยู่หรือเปล่า
มาค่ะภูมิกลับมาแต่ตากล้องกับทีมงานเนี่ยเปิดดูด้วยอะ

เมื่อเช้าทีมงานผมช่างผมช่างหน้า

ทีมงานทุกคนธรรมดาต้องเร่งรีบถ่ายรีบถ่ายโอ้นี่มันชิลดูจะดูนั่งดู

จากนั้นก็ประกาศเข้ารอบมา๑๓คนคันหนึ่งใน๑๓นั้นมีของประเทศไทยติดมาด้วยหลังจากนั้นก็มาในชุดว่ายน้ำค่ะพอมาในชุดว่ายน้ำเสร็จปุ๊กก็ประกาศแล้วนะคะเป็น๙คนสุดท้ายนี่เลยก็จะมีสหรัฐอเมริกาไทยแลนด์ฝรั่งเศสเม็กซิโกแคนยาโคลอมเวียแคนาดาเฮติแล้วก็ฟิลิปปินด์อันน
ชมชื่นชื่นชอบหรือเคารพ

Mabuhay Philippines สำหรับ มันตื้นตันใช่ไหมจะร้องไห้ คนนั้นก็คือในหลวงของดิฉันค่ะ For, for me, that would be the King of Thailand. ตั้งแต่ดิฉันเกิดมาก็เห็น ท่านทร้องไห้ร้องไห้

Working tirelessly on behalf of the Thai people ever since I was born. ไม่เคยบ่นแม้แต่น้อย และท่านก็เปรียบ
เสมือนพ่อของทุกคนในประเทศไทยค่ะ For all the Thai people, His Majesty has been like a father to us. ขอบคุณค่ะ Selamat po. Thank you very much. นี่ไงแล้ว พอ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ ใช่ก็น้ำตาลก็ทำดีที่สุด นี่นะฮะส่วนสาวงาม ที่ได้
นะคะก็ได้ใจคนทั้งประเทศไทยเนี่ยแหละเข้ารอบหกคนสุดท้าย
ไฟได้หลอนมาก สามคนสุดท้ายก็มีฝรั่งเศส โคลอมเบียแล้ว

รองอันดับสองเนี่ยนะคะก็คือ

แกว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละฮะ

พี่ม้า จริงเขาเอาโทรศัพท์อย่างนี้เลย
คือเรียกว่าแม่นกว่าโพลไหนเดี๋ยวไปดูไปดูไปดูภาพวันนั้น
ผมนั่งอยู่ตรงนี้กับมายูผมจำได้

อ๋อเขาดู นี่โอ้นี่สวยจริงว่ะ

รูปร่างเนี่ยนี่คือฝรั่งเศส

การประกวดนางงามมันมีทั้งหมด แปดสิบหก ประเทศ

เราคือหนึ่งในแปดสิบหกและอีกแปดสิบห้าประเทศเนี่ย

ไม่ คือ คืออย่างนี้วันนั้นที่แกพูด นี่ ฝรั่งเศสนี่เลยเหรอคะ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คือเทใจไปให้น้องน้ำตาลนั่นน่ะ
นะฮะแต่ในมุมของพี่ม้าเนี่ยเขาก็เชียร์น้องน้ำตาล

แต่เขาก็บอกว่าแต่ก็ต้องระวังนะ
เพราะว่ายังมีนางงามที่สวยคนอื่นอีก
โดยเฉพาะคนนี้คือฝรั่งเศสเนี่ย มามืด
สวยเลยเขาบอกเขาเนี่ยเขาตอนแรกเขาดูทุกคนแล้วมาสะดุดตาคนนี้

เพราะเป็นขนบนางงามใช่ไหมเวลาใส่ชุดอลังอย่างนี้เหรอ พอสุดท้ายแล้ว
ปุ๊บเนี่ย แกก็บอกว่าแต่ตัว
ก็บอกว่าแต่ยังไงแกก็ยังเชียร์คนไทย
แต่บอกว่าคนนี้แกว่าคนนี้ก็คือทิ้งไม่ได้ละสายตาจากคนคนนี้ไม่ได้
พี่ม้าคะ เจ๋งอะ
วิเคราะห์จากองค์ประกอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตภาษาที่อยู่

แกมีรู้จักแบบกูรูนางงามคนหนึ่งที่แบบเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นู่น

ใช่ เขาดูทั้งรูปร่างดูแบบเนื่องจากพี่ม้าบนเวที
ดูมาก่อนเลยคะเขาก็รู้ว่าต้องมีลักษณะนิสัยไง
ถึงจะเป็น คนนี้เขาเป็นทันตแพทย์ ถูกต้องนะฮะแต่พอหลังจากที่มีการตัดสินไปเรียบร้อยนะฮะ
น้องน้ำตาลตกรอบไปเรียบร้อยก็จะมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายถูกไหมฮะ
อย่างเช่นกรณีที่บอกว่าตัวน้องน้ำตาลเนี่ยประมาทเกินไปหรือเปล่า
คำถามตอบมาเนี่ยอาจจะตอบไปไม่ตรงกับสิ่งที่เขาถามหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้บางคนก็ไปตั้งประเด็นว่าเขาถามว่าความเป็นผู้นำนะ
ไม่ได้ถามถึงคิงก็มี อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ในมุมของผมผมรู้สึกว่า อืม
ถ้าผมเป็นผมผมเป็นน้องน้ำตาลอย่างนั้นผมก็จะตอบในหลวงของเรา
ผมก็จะตอบคิงภูมิพล ผมก็จะตอบ ผู้นำ
หนูที่ไปที่แบบบินกันไปดูที่นู่นเขาก็บอกว่าตอนน้องน้ำตาล
หลังจากลงจากเวทีแบบนางก็ทั้งเสียใจแล้วก็ทั้งแบบ รู้สึกแบบ รู้สึก
คือวิ่งเข้าไปกอดแม่คนแรกเลย แล้วก็บอกว่า แล้วก็อยากตอบดีกว่านี้
ใช่บอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะว่าทุกอย่างมันเร็ว

ดูในฐานะที่พวกเราที่แบบว่าอยู่บนเวทีเราก็เล่นละครเวทีเหมือนกัน
หรือว่าอยู่บนเวทีโชว์บนเวทีเหมือนกันเนี่ย

พอความตื้นตันก็แบบว่าปิติคือแบบพูดถึงพ่อของแผ่นดินเนี่ย
ปิติแล้วนี่คือสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็ครอบคลุมหมดแล้ว

เขาเอ่อเลยอะเขาแบบอึ๊บเลย

ปีหน้าขอให้คุณพ่อหนุ่มส่งน้องแองจี้ไปประกวด
ประกวดนะ เออ ส่งแอนจี้ไปประกวด

พี่ช่วยพี่จะ ช่วยออก ตังค์ด้วยเราว่าตื่นเต้น

พอเขาไม่ได้ขึ้นมาแหมมีไอ้นู่นไอ้นี่ขึ้นมาเชียร์
อย่างนู้นอย่างนี้ไปว่าบางคนไปว่าว่าไงป่ะ
ง้าวง้าวอย่างนู้นอย่างนู้นอย่างนี้
ไปว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้แบบโอ้โหเป็นใครเนี่ยเก่งมาจากไหน

จะบอกว่าในรอบ ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยไทยเข้ารอบลึกที่สุดนะนะ ยี่สิบแปด ปี ที่ผ่านมาจาก
นี่หกคนสุดท้ายนะคะแค่นี้เราก็ไม่รู้ว่าจะบอกอะไรดีใจมากแล้วขนาดนี้

เนอะ แต่ที่หนึ่งในใจของพี่หนุ่มต้องเป็นพี่เมย์ใช่ไหมคะ แต่ที่หนึ่ง ฮะ

พี่หนุ่มนะเธอ แอนจี้แอนจี้เล่าฉานมาก

เอาละพี่หนุ่มคะ อยากให้หนุ่มตั้งสติ ว่าสวยทั้งสามคน เมื่อกี้มีคนส่งมานะ สวยทั้งสามคน พี่หนุ่มเริ่มสวยมากแล้ว สวยทั้งสามคน เนาะ
นะครับยังไงเนี่ยผมว่าทุกคนที่เป็นคนไทยก็ควรจะต้องให้เกียรติแล้วก็ให้กำลังใจน้องเขาหน่อย
หนึ่งน้องเขาเป็นผู้หญิงนะฮะสองเขาไปทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ

ไม่ได้มีสาวงามคนไหนที่จะเข้าไปลึกที่สุดขนาดนี้นะยี่สิบแปดปีนะ

หน้าเองนี่แต่งหน้าเองทำผมเองหมดนะคะนางงามเรานะคะ นะ

โอเคนะครับก็ต้องเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนไทยต่อไป

ฝรั่งชอบมาก ใช่ลุคเนี้ย

หิวหิว
อย่างนี้ เขายิ้มอย่างภูมิใจนะเห็นไหมภูมิใจ

อีกเรื่องหนึ่ง ไปไปอ่านข่าวต่อเลยเวลาเรามีไม่